คู่รักสมัยนี้นะเขาต้องไปบุกป่าฝ่าดงด้วยกัน
ทั้งป่าทั้งทะเลทั้งภูเขานะคะรวมถึงคู่นี้ด้วย
แต่คู่นี้มันชักจะยังไงนะเขาบอกว่าลดสถานะกันแล้วแต่ยังเห็นไปด้วยกันนะ

ลุ๊กฝนทิพย์ไงกับไม้พัทรเดชไง

มันยังไงกันคุณผู้ชมค่ะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยลดสถานะกันเหลือเพียงแค่เพื่อนที่ดีต่อกันนะ
แต่เราก็ยังได้เห็นจากมิตรภาพที่ดีของทั้งคู่อยู่เสมอนะคะ
อย่างล่าสุดค่ะวันเกิดพี่อ้ำพัชราภาทั้งคู่เนี่ยก็ไปร่วมโวยพรด้วยกันเลย
แล้วก็ล่าสุดนะใครตามไอจีของสองคนนี้
ก็คงจะได้เห็นภาพวิวทะเลไปเลยจ้ะ
สวยทั้งคู่เลยอวดให้แฟนได้ชื่นชมกัน
ปุ๊กลุ๊กเนี่ยไม่พลาดนะดูซะก่อนชุดว่ายน้ำ
เออสุดยอดเลยค่ะ
ก็ทั้งเซตแบบนี้ก็น่ารักดูเพลินกันไป

เออนะคะแต่จุดที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาโฟกัสมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ

ก็ทำเอาคนรักปุ๊กลุ๊กแล้วก็ไม้นะ

ว่าทริปนี้จะได้เห็นภาพคู่อวด

มันมีลุ้นเหมือนกันนะบรรยากงบรรยากาศเนี่ยรูปคู่ซะหน่อยเป็นไร
ให้แบบแฟนเขาเออรูปคู่วะไปเลย
นี้หลายคนก็ลุ้นแหละว่าจะกลับมาคืนดีกันคงสถานะเหมือนเดิมหรือเปล่า